ที่อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมค่ะไปดูครูเกษียณอายุราชการกันนะคะ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำคือคุณครูท่านนี้เนี่ยเขาใช้เวลาว่างค่ะ
ในการหาเก็บก้านมะพร้าวแห้งในหมู่บ้าน
หลายคนมองว่ากั้นมะพร้าวเนี่ยมันไร้ค่าแต่คุณครูท่านนี้นะคะ
เขานำก้านมะพร้าวนี้มาทำเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวขาย
สร้างรายได้ดีเลยนะคะต่อเดือนเดือนหนึ่งนะ
นายชันชัยจำปาหอมอายุหกสิบสี่ปีค่ะ
อดีตข้าราชการครูอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ไม่เลือกงานไม่นิ่งเฉยต้องบอกแบบนี้นะ
ใช้เวลาว่างหลังเกษียณอายุราชการมาทำไม้กวาดทางมะพร้าวขาย
สมาคมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ้านด่านนะคะมาประยุกต์ค่ะ
ส่วนวัสดุก็หาได้ง่ายแล้วก็มีต้นทุนต่ำมาก
คุณลองดูจากภาพประกอบไปด้วยนะ
โดยเฉพาะก้านมะพร้าวที่หลายคนมองว่า

ก็สามารถหาได้ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปลงทุนซื้อไม้ไผ่
ที่นำมาทำเป็นด้ามไม้กวาดด้วย
ก็หาได้จากในท้องถิ่นเช่นเดียวกัน
อุปกรณ์ที่ต้องซื้อก็จะมีเพียงแค่เชือกไนลอน

เห็นไหมมันใช้งานได้จริงด้วยนะคะ

จะใส่รถเข็นไปตระเวนขายในหมู่บ้านบ้าง
แล้วก็ส่งขายตามตลาดบ้าง
ปัจจุบันมีลูกค้าประจำมารับซื้อถึงบ้านก็มี

เพราะว่าคือเขาจะทำทุกอย่างคนเดียว
แล้วก็ออเดอร์มันก็เข้ามาเยอะมากนะคะ
แล้วก็ทำได้เท่าที่แรงเราจะมี
แล้วก็ด้วยความขยันไม่หยุดนิ่งของคุณครูชาญชัยนะ
ก็ทำให้มีรายได้เสริมเฉลี่ยเดือนละประมาณ

ใช่ค่ะใส่รถเข็นไปขายตามบ้านแบบนี้

จากนี้ค่ะยังได้นำไม้กวาดทางมะพร้าวไปมอบให้ฟรี
กับโรงเรียนหลายแห่งเลยที่ตัวเองเคยสอนมา
แล้วก็พร้อมจะสละเวลาแรงกายแรงใจ
นำความรู้ที่มีไปถ่ายทอดให้กับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่สนใจ
ได้นำไปประกอบเป็นอาชีพกันด้วยนะคะ
คุณครูชาญชัยยังบอกอีกด้วยว่า
ไม่อยากอยู่เฉยแล้วก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวที่ สำคัญเลยนะครับ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ

ก็ทำให้สุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตดีแล้วก็มีรายได้ไปในตัวด้วยนะ
ที่น่าชื่นชมนี่แหละคือทำแล้วเอาไปแจกให้กับโรงเรียนที่ตัวเองเคยสอน

ฟรีเลยนะคะแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
คนเกษียณอายุมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่บ้านเฉยแล้วเขาจะเบื่อ

เห็นไม่กวาดทางมะพร้าวแบบนี้แล้วนึกถึงทรงผมตัวเองเนี่ยมันตั้งเหมือนไม้กวาดไง

เออเดี๋ยวยืมไปกวาดบ้านสักสอง